ไปดูอีกเรื่องหนึ่งค่ะเป็นเรื่องที่พูดถึงในโลกโซเชียลเยอะมาก
กรณีที่ผู้หญิงคนนึงเนี่ยเขาไปซื้ออาหารเวฟในเซเว่น
จะว่าซื้อก็ไม่แน่ใจเพราะว่าเธอยังไม่ได้จ่ายเงินเลย
หยิบอาหารแช่แข็งไปให้พนักงานร้านสะดวกซื้อ
ก็บอกว่าเวยไปพี่หน่อยไม่ต้องจ่ายตังค์
เพราะพี่เนี่ยเป็นเจ้าของประเทศ
อุ้ยได้ด้วยเหรอคุณผู้ชม
พี่ได้ค่ะพี่เป็นเจ้าของทั้งประเทศไทยเลยนี่ของพี่เองของแฟนที่เกาหลีเองเวฟเวฟให้พี่เนี่ย เวฟให้พี่ค่ะน้อง น้องต้องทำค่ะเพราะว่าพี่เป็นเจ้าของ ไม่ค่ะ
งไหมคะ ค่ะ งงค่ะ
เหตุผลเขาบอกว่าเขาเป็นเจ้าของทั้งประเทศเลย
แล้วก็มีแคปชั่นว่าเชิญรับยาช่องสองครับ
นี่คุณผู้ชมเรื่องราวนี้เกิดขึ้นมาสักพักแล้วนะคะ
สักวันที่ประมาณห้ากันยายนที่ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง
ต้องบอกว่าเป็นพฤติกรรมสุดแปลกของผู้หญิงคนนี้แหละ
หยิบเข้ากล่องแช่แข็งมามาที่เคาน์เตอร์
แล้วก็บอกว่าเอาไปอุ่นให้หน่อย
พนักงานบอกว่าต้องจ่ายเงินก่อนนะคะจึงจะสามารถอุ่นอาหารให้ได้
แต่หญิงสาวรายนี้เธอไม่ยอม
เธอก็ยังยืนยันว่าพี่เนี่ยนะเป็นเจ้าของร้านทั่วประเทศเลย
จะกินอะไรก็ได้ในร้านไม่ต้องจ่ายเงิน
นี่ก็ของพี่นั่นก็ของแฟนพี่

แถมยังมีท่าทางที่ดูสิคะดูโมโหฉุนเฉียวด้วยนะ
พนักงานเองก็งงแล้วก็ยืนยันว่าจะต้องชำระเงินก่อน
พอคลิปนี้มีการแชร์การคอมเมนต์เยอะ
หลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์กันแล้วว่า
ผู้หญิงคนนี้น่าจะมีอาการผิดปกติทางจิต
ถึงแสดงออกแบบนี้มีเหตุผลแปลกแบบนี้
ก็แนะนำนะคะว่าถ้าใครก็ตามเป็นญาติของผู้หญิงคนนี้
เชื่อว่าถ้าใครได้ดูคลิปก็คงจะพอนึกออกแหละ
ก็สามารถติดต่อพาเธอไปพบหมอเพื่อรักษาด้วย
ก็เป็นความคิดเห็นของชาวเน็ตที่แสดงความคิดเห็นกัน

ถ้าใครจะไปซื้ออาหารแบบนี้

เพื่อแสดงความเจตนาว่า
ฉันซื้อแล้วเรียบร้อยแล้วไปเว็บให้ฉันดู
คือเวลาเราจ่ายสตางค์เขาจะถามว่าคุณจะอุ่นไหม